วัสดี ค่ะข้าวใส่ ไข่ สด สวัสดีครับ ไอ้ ไข่ ใหม่ ให้เยอะ จบเลย ขอบคุณที่บอกนะฮะ นั่น
มาครั้งแรก นี่คนละคนภาคกุ้ง ไอ้หนุ่มทำไมหัวฟูอย่างเงี้ย
มาครั้งแรกไม่มีใครบอกผมเลย ผมนั่งตรงนั้นอะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย ต้อง
แล้วข่าวใส่ไข่ได้พูดป่ะไม่ได้พูดอะไรเลย ใครมากันด้วยกัน
วันนั้นมากับรถเมย์กับพี่หนุ่ม ไม่บอกเลย อ๋อไอ้หนุ่มมันบอก
พี่หนุ่มยังไม่มาด้วย พี่หนุ่มไม่มาด้วยนะมาสาย โอ้โหทำไมเขาเจอตัวท็อป
แล้ววันนี้ผมอยู่กำแพงเพชรนะ แล้วพี่จิ๊กโทรตามบอกว่ามาแทนพี่หนุ่มหน่อยลากระทันหันแอนจี้
จากกำแพงเพชร ไม่รู้ลาไปไหนคนหรือ แม่ลาไม่รู้ เขา ยังเขายังขายที่ไม่เสร็จเหรอ ขายเสร็จแล้วช่วงนี้กำลัง
โทรโทรมาแล้วเมื่อกี้แล้วค่ะ โอ้ขนตา ขนตาช่วยกรุณา close up ขนตาบนและ ล่างของ ตอนแรกจะ
จะจะแต่งเป็นนี่ไงคะ มาแนวไหนเนี่ย ขนตา อันนี้แนวไหนเนี่ย
ไม่ค่ะเป็นการเป็นการให้ดูนะคะดูตัวเลข เออนี่ช่างช่างเมาป่ะฮะ
โอ้โหกรีดซะแบบว่าเอียงเลยได้ขนาดนั้น ไม่ตอนแรกจะแต่งเป็นเป็นอะไร
พาราตะ อันนี้คือม้า ไปไปมากลายเป็นลีน่าจัง
ดูแล้วไม่น่าเป็นม้า น่าจะแรดมากกว่า เป็นไรคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเป็นสัตว์ไง
จ้า มาไงบ้างผ้ากุ้ง ผมดีกว่าโอ้โหเอาข่าว
ว่าข่าวร้อนแรงเอามาให้ผมอ่านเปิดประเด็นเลยนะฮะ กับข่าวนะฮะ
ตอนนี้แฮชแท็กที่ดังที่สุดเลยนะครับ

อย่างกับกาสลองกับสองปีบเลยทีเดียว
นะฮะเมื่อวานนี้ครับได้มีการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะฮะ
ซึ่งมีช่วงหนึ่งเป็นไฮไลท์เด็ดเลยครับ เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
เบรกแตกฮะระงับอารมณ์ไว้ไม่อยู่ครับออกมาประกาศตัดพี่ตัดน้อง
กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะที่อภิปรายว่าถ้าเป็นตน
ตนไม่น่าด้านเป็นต่อครับ ทั้งนี้ในทวิตเตอร์นะฮะก็เรียกได้ว่า
แฮชแท็กนี้รุนแรงมากครับตัดพี่ตัดน้องนะฮะก็มีการย้อนคลิป
ตอนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาฉะบอกว่าท่านเป็นรุ่นพี่ผม
แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นรุ่นพี่ผมเพราะท่านไม่เคยให้เกียรติผม
ในขณะที่ฝั่งของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะฮะกลับบอกว่าเสียใจ
ที่ต้องเสียความเป็นพี่เป็นน้องกลับบ้านร้องไห้ครับ

กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับว่าความสัมพันธ์เหมือนอย่างกับพี่น้อง
นี่เลยฮะตัวละครดังจากมาเวลครับทอและโลกิครับนะฮะหรือการสลองกับซองปีบนะฮะ
ตัวละครจากเรื่องกลิ่นกาสลองสองนั่นเองสองพี่น้องฝาแฝดที่ไม่ลงรอยกัน
มีเสียงให้ฟังด้วยนะ ยิ้มดูแป๊บ ลองไปฟังดูครับ อะไรครับ อะไร
แปลไทยไม่เป็นแล้วไม่ ได้ละ ไปตอบเป็นไร ผมขออนุญาตพูดครับอันนี้อัน นี้ไม่ได้แล้วครับอันนี้ไม่ได้แล้ว
ท่านประธานครับ ผมก็ทนฟังมานานแล้วนะครับ ขอเสนอพักการประชุมสิบนาที
ท่านผมกับท่านนะครับผมกับท่านนี้นะฮะ อย่าอย่าชี้อย่าชี้
อย่าชี้ผม นะ อย่าชี้ผมผมไม่ได้ชี้นะครับ ผมไม่ได้ชี้ครับผมอ่านเป็นอย่างนี้
ผม รู้จักกับ นู่น หันไปพูดกับประธานนู่น นู่นไปพูดประธานนู่น
ผมรู้จักกับท่านมานานแล้วนะครับ แต่ง ขอเสนอพักการประชุม
งานก็วันเดียวกัน สมรสพระราชทานมาด้วยกัน เป็นรุ่นพี่ผม เออ
แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นรุ่นพี่ผม นะครับ เพราะท่านไม่เคยให้เกียรติผมเลย โอเค
ท่านบอกว่าชักปืนยิงผมจากวันโน้นถ้าท่านชักปืนยิงวันนั้นท่านก็ติดคุก อ่า
เหรียญรามาท่านได้ผมก็ได้ นะครับ แต่ผมไม่เคยคุยไม่เคยไปแอบอ้าง
ผลงานต่างๆผมมีมากมายพูดจาหยาบคายอวดอ้างอำนาจ นะท่านไปทบทวนของท่านเอง
ท่านนายกรังพูดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พักการประชุมครับประธาน
โอ้โหนะฮะ ถ้าเป็นโอ้ ขนาด นั้นใช่ นี่ไงนี่เอาเขารุ่น ห่างกัน พอสมควร นะ แปดกับสิบสโอ้นี่นี่นี่นี่ลูก ตอนเป็นนักเรียน ในร้อย แปดกับสิบสอง นะฮะ

หน้าเปลี่ยนนะหน้าไม่เหมือนเลยนะ เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน ขวานี่ทำไมมาแค่นั้นฮะ อืม
ให้ ดูไม่ โหครอปซะหน้ามาให้มาเต็มๆก็ไม่ได้ ครอบมาครอบมา เอา

อันนี้อันนี้ซองปีบทั้งสองอันอ๋อทำไมทำไมซองปีบเอ้ยทำไมกาสลองอันบนหน้าดุอะ

โกรธแล้วคือได้รับความเครียดแค้น

ร่างรูปร่าง จังหวะแบบดูดูดูจังหวะปากนะฮะ อะไรนะอีกที

รู้ว่าคัดจากกี่ร้อยเฟรมกี่พันเฟรม

ปีบ เป็นอารมณ์เดียวกัน อืม
ยาย่าทำหน้าตาอย่างนี้ยังไม่ขี้เหร่เลยคิดดูดิ
ว่าใครเนี่ย สวยอะ ยังน่ารักเลยอะ ลองทำดิพี่เหมียวลองทำ พี่เหมียว พี่เหมียวพี่มาเป็นกระสลองกับสองปีนิดนึง นานๆมา หล่อนเล่นไปขนาดนั้นแล้วใครจะไปสู้ได้อีกาสันลอง ให้ให้
มาต้องเป็นเป็นสองปีบ สอง ปีบคุณแม่ต้องเป็นตัวร้ายนิดนึงเพราะคุณแม่มีอำมหิต อะ พี่เหมียวต้องเป็นกาสลองค่ะมีความใส่ซื่อแต่ซอยเป็นผี อันบนหรือเป็นข้าง ล่าง ไอ้ซับ ไอ้แยกบ่ออก หรือว่า อะขอดู ขอดูหน้าพี่เหมียวกับพี่ม้านิดนึงค่ะ

แยกเฮากับพี่ไม่ออกเหรอ

แล้วใครจะเป็นท่านเสรีใครเป็นท่านตู่คะ
อย่าเลยพี่ว่าเราจะได้มาเจอกันหลายๆ

เธอ เคลียร์ให้ดีก่อนจบ

แหมพูดเหมือนเอเจนต์เลย พูดเหมือนปั๊มสกรีน
คือเร็วมากคือพี่เนี่ยไม่ได้ดูข่าว

เมื่อวานไม่ได้รู้เลยเมื่อวานดูละครเวที
ทั้งเมื่อวานตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเย็นค่ำเลยล่ะค่ะ
ท่านนายกก็ยังอารมณ์ดียิ้มแย้มก็แถลงนโยบายอ่านไป
อาจจะมีการทรงมีแซวมีวาทะอะไรเด็ด
ไมแม่ อ่า จะทำทุกอย่างที่อย่าง ทำทุกอย่าง

เออดีโอ้โหเรื่องนี้คุณคุณนายแม่
จนประมาณสี่สี่ห้าทุ่มนะคะก็ท่านนายกก็
นี่เธอถึงกับไม่ตามข่าวบันเทิงมาตามข่าวการเมือง
แถลงข่าวนี้เป็นแสนคุณแม่คนไม่ ลงเลย ใช่
แต่ฉันไม่ได้ฟังอะไรเธอฉันเห็นแต่ขนตาเธอตลอดเวลา คือถ้าเป็น
ถ้าเป็นมวยก็ถือว่าถูกคู่มากๆอะคู่เนี้ย คือฉันไม่

ว่าเดี๋ยววันนี้หลังจากเสร็จรายการแล้วเนี่ย
จะพยายามจะแฝงตัวไปอยู่แถวอ่า

อย่างนี้ไปเขาให้เข้าพี่ก็ดีใจนะ
แต่ไม่แน่อาจจะมาแฟชั่นนี้อาจจะมา

แต่เดี๋ยวนี้เข้าง่ายนะอย่างนี้อย่างนี้เข้ารัฐสภาง่ายนะ
เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ในรัฐสภาแต่งตัวกันแบบสุดเด็ด

คิ้วทำตาสองชั้น
แล้วก็โบท็อกแบบตึง

เขาวาดนะไม่ใช่เป็นเขาเอง โอเค

แต่ในรัฐสภาน่ะลูกค้าคุณแม่ม้าก็เยอะ

เอาแน่นอนสิเวลาทำงานในลักษณะแบบนี้ก็ดูดี

ให้กรอกรับสมัครเลย

ช่างแต่งหน้ามันแกล้ง
ช่างแต่งหน้ามัน แกล้ง ทีหลังจะมาสายวิ่งเข้า

จะเล่าให้ฟังข่าวต่อไปเรื่องซอสพริกศรีราชา
เราก็รู้อยู่แล้วว่าคำว่าศรีราชาคือชื่ออำเภอ

แล้วก็เป็นแหล่งที่ผลิตซอสพริกดั้งเดิมมาก
ซอสพริกที่อร่อยมากแล้วก็กินกับอะไรหลายต่อหลายอย่างใน เมนูไทย ดัง ทั่วโลกนะ
แต่แล้วมันไปปรากฏอยู่ในโลกทั่วโลก

ใช่คือศรีราชาเลยแต่ว่าไม่ใช่ของคนไทย
นี่ถ้าสมมุติว่านุ่มอยู่นี่ไม่
นี่ท่านหนุ่มอยู่ไม่รอดแล้วนะ

ผู้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งนะคะคุณนิสิตนะฮะได้เปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยเข้าไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต
แล้วก็น่าเจ็บใจว่าซอสพริกศรีราชาแบรนด์คนไทยขายในราคา ยี่สิบเอ็ด บาท
แต่ว่าอันที่เวียดนามที่เอาคำว่าศรีราชาไปจดลิขสิทธิ์เนี่ย
แล้วเอาชื่อศรีราชาไปทำรวยเป็นพันล้านเนี่ยนะคะ
ได้แล้วก็เอามาขายในเมืองไทยด้วย
ชึงเข้าไปที่ราคา๑๗๐บาทของเรา๒๑บาท
พอเขาเอาย้อนกลับมาขายของเราในชื่อศรีราชาแล้วแพ็กเกจ
ก็คือเป็นแบบเลโทนะไม่ได้ทำเป็นแบบสมัยใหม่หรือยังไง

ก็เป็นแบบย้อนยุคนี้เลยอันนี้ของไทยนะฮะ

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันไปได้ยังไงทำไมเราถึงไม่จดลิขสิทธิ์ของเรา
แล้วแบรนดิ้งทำไมถึงได้น้อยกว่าเขาซึ่งเรามีมากี่
โอ้โหกี่ปีเนี่ย ใช่พี่เนอะตั้งแต่พี่เด็ก ใช่ไหม เออ นานมาก นานโอ้ ยเกิดมาก็รู้แล้ว
ล่าสุดเจ้าของแบรนด์ซอสพริกศรีราชาได้อัดคลิปชี้แจงเลยนะคะ

ผมยื่นสิทธิบัตรไปจดถูกต้องกับกระทรวงพาณิชย์เจ็ดปี

จดที่อื่นแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นชื่อชื่อเขา

เพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ไม่ได้ส่งเสริมอะไรกับประเทศชาติเลย
เขาพูดอันนี้คือคำพูดของคุณพี่เขานะคะ

ใช่ไหม ยุโรปอะมีตุ๊กๆเยอะมากอืม
ตุ๊กนี่เริ่มไม่ได้เริ่มจากไทยนะ
มันเป็น เราดัดแปลงมาเราดัดแปลงมาแต่ว่าใช้มากที่เราแล้วเผยแพร่มากที่เราประมาณนั้น

เขาไม่ได้เอามาใช้เป็นรถโดยสารอย่างเรา
อันนี้คือที่เห็นจริงแล้วตอนนี้ซอสศรีราชานะ

เป็นของเวียดนามที่รสชาติก็จะเค็ม
มันก็มีของมันก็มีรสชาติของเขา
พี่มาขายเนี่ยในห้างสรรพสินค้าชั้นนำมีหมดพี่
ราคา ร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ยๆจุกเขียว แต่ดูราคาสิ
จุกเขียวเนี่ยของเขาหนูยังเคยซื้อผิดเลย
แบบเออเพราะว่าดูขวดมันคลาสสิกดี

ฮิตมากแล้วก็เป็นแบบของเก๋
ต้องใส่วัยรุ่งวัยรุ่นเทใส่คือไม่ใช่แคชชับแล้ว

แม็กกี้ซอสนี่นะมันแบบว่าโวยวายไปเลย
ให้ทุกประเทศนะไปผลิตกันเอาเองเลย
เออแล้วแต่ละประเทศนะก็จะเป็นแม็กกี้ซอส
ที่แบบว่า อร่อยไหมน่ะ แต่ละประเทศใช่ไหม

จริงถ้าอยากศรีราชาอยากให้ดังจริงก็ไม่ยากนะ

ไว้ตัว ข่าวใส่ไข่และซอสกับซอสศรีราชา
แล้วให้เขาขับไปทางไหนครับพี่บอกว่าให้ใช้ทางรัฐ
ก็แล้วแต่เขานะฮะเขาจะขับอ้อมขับตรง

ซึ่งจะดีมากเลยทีเดียวนะตอนนี้นะ เรื่องเกี่ยวกับฝนนะฮะแล้วก็ข้าวในนา
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็จะมีการติดตามสถานการณ์ภัยแรงกันเลยนะฮะ
ที่พื้นที่จังหวัดกาลสินนะโดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประธานเนี่ย
เป็นพื้นที่ของอำเภอนามนจังหวัดกาลสิน
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็กำลังประสบปัญหาภัยแรง
ต้นข้าวขาดน้ำแล้วก็กำลังยืนต้นตาย
โดยในช่วงนี้พบว่ามีฝนตกลงมาในพื้นที่
ก็ทำให้นาข้าวนี่นะคะที่เคยขาดน้ำแล้วก็กำลังยืนต้นตายขณะนี้เนี่ย
ได้รับน้ำฝน ดินก็ชุ่มฉ่ำแล้วก็เริ่มรอดตายแล้วค่ะ โอ้ดี
ดีใจด้วย มันจะยาวเหรอพี่มันจะตกยาวไหมอะ
ก็อย่างนี้ไงเรามีเรามีวิธีการแบบนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าไง อยากให้ฝนตกลงมามาก แบบนี้เนี่ยนะ
โดยจะทำให้ต้นข้าวที่เคยขาดแคลนน้ำเนี่ยก็เจริญเติบโตใช่ไหม
ซึ่งก็จะทำให้ปัญหาภัยแรงในพื้นที่ได้คลี่คลายลง
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยต้องลุ้นต่อว่ามันจะมีฝนตกลงมาอีกมากน้อยเพียงใด
เพราะว่าหากเกิดปัญหาฝนทิ้งช่วงอีก
เพราะว่าต้องรอน้ำฝนในการหล่อเลี้ยงต้นข้าวเท่านั้น
จากการติดตามสถานการณ์น้ำในเขื่อนเนี่ยนะคะ

หลังจากที่ช่วงมีฝนตกลงมาในพื้นที่
ก็ทำให้มีน้ำไหลเข้าไปในเขื่อน
แล้วก็อ่างเก็บน้ำอย่างแบบว่าในอ่างเก็บน้ำต่างเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้มันก็จะทำให้
น้ำไหลเข้าไปในเขื่อนลำเปล่าประมาณ สองจุดเจ็ดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร
แต่ว่าทางเขื่อนลำเปล่าเนี่ยต้องการทำการระบายน้ำ
ตามคลองส่งน้ำแล้วก็ตาม ลำน้ำธรรมชาติ
เพื่อจะช่วยเสริมในการเกษตร
แล้วก็การอุปโภคบริโภคเนี่ยวันละ สี่จุดแปดเก้า ล้านลูกบาศก์ วันละนะ
ซึ่งมากกว่าในสิ่งที่มันเก็บเอาไว้

นั้นในการเพาะปลูกพืช พืชพื้นที่เนี่ยนะคะ
ก็มีทั้งหมดเนี่ย สามแสนหกพันสามร้อยยี่สิบห้า ไร่เนี่ยนะ
โดยขณะนี้เนี่ยเขื่อนลำเปล่าเนี่ยมีปริมาณน้ำเนี่ยที่กักเก็บอยู่เนี่ยประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือว่าร้อยละยี่สิบสี่ของความจุอ่าง

น้ำจะมีเพียงพอในการอุปโภคบริโภค
ส่วนน้ำในการเกษตรเนี่ยมันก็จะต้องมีการประเมินสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
แล้วก็เตือนให้ประชาชนช่วยกันในการใช้น้ำอย่างประหยัด

เพราะว่าสถานการณ์ภัยแรงในปีนี้มันมีความรุนแรง อืม
แล้วก็จะยาวนานกว่าทุกปีที่ผ่านมาเลยทีเดียว
ทำไมต้องการวางแผนการจัดน้ำเนี่ย
ก็เพื่อป้องกันปัญหาขาดแคลนน้ำนี่แหละค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องแบบว่าภาวนาว่า
อย่าให้ฝนทิ้งช่วงยาวมากเกินไป

เอาใจช่วยชาวไร่ ชาวนาให้ฝนมาเนอะ ใช่
จริงๆ ถ้าฝนไม่ตกมีวิธีทำให้ฝนตกไหม

ตกว่ะ แล้วก็ไปหา
ที่แบบเป็นตัวตัวพ่อตัวแม่ที่แบบทำ เรียกว่าอะไร ยังไงตุ๊กตา

ทวดาสวรรค์จะรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย

คนอกหักเห็นที่ไรเดินเข้าซอยอะไรฝนตกทุกที โอ้ย

ชาวนาฝนเอ่ออกหักกันริมแบบเอ่อริมริมเขียงนา
เดินแบบปุ๊บฝนผ่ามาฟ้าบ
อีนี่จะหักไปทั้งกี่ทั้งประเทศนะ
แต่แถวเฉียงน้ำไม่ค่อยอกหักนะคะ

พอพระเอกนางเอกล้มลงหลุดเฟรมไปเนี่ย
ก็จะพี่ถนนไม่ฝนตกก็เลยออกไป
แบบว่าเป็นเรือเรือแล้วก็ชนฝั่ง

ดอกไม้บ้างเทียนบ้าง
ตอนเด็กไม่รู้ว่าทำไมอยากดูตรงนี้ต่อ

ไม่ เข้าใจ อ๋อ ไปที่ดอกไม้ทำไมไป ไปที่หน้าต่างทำไม

ตัวแม่เลย มีมีมี

จบจบตรงนั้นจบตรงนั้น

นี่เลยฮะข่าวของคุณมิตรมิตรชัยครับ
คดี ฉ้อโกง สามสิบห้า ล้านนะฮะ น้องเอ
ศาลฎีกายืนคุก หก ปีครับ

จากนาจากกรณีที่นายคีรีรักษ์นะฮะ สมณบารมีหรือ มิตรมิตร ชัยครับ จมูกใหญ่
พระเอกลิเกชื่อดังน้องชายของพี่เอชัยยามิตรชัยครับ
ถูกนางสาวรัชยาเอ่อรัชชิตานะฮะอดีตแฟนสาวฟ้องร้องในคดีฉ้อโกงเงิน
ล้านบาท อ้างไปลงทุนทำคณะลิเกทำลิเกออนไลน์รวมถึงถ่ายมิวสิกวิดีโอ โอ้ my god
แต่เมื่อทวงถามก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมคืนนะฮะ คดีนี้ศาลจังหวัด
ธัญบุรี จังหวัดธัญบุรี ใช่ใช่ อำเภอเขาเรียกว่า มีใช่ อำเภอ
เอาเหรอศาลจังหวัดธัญบุรีนะ มีคำพิพากษาเมื่อปี ห้าเก้า ครับ
พิเคราะห์ว่าเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องจริงนะฮะ
พิพากษาจำคุกสามปี รวมสามกระทงกระทงละสามปีรวมเก้าปี เอา
และให้ใช้เงิน สามสิบห้า ล้านบาทคืนให้กับโจทก์ด้วยครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะจำเลยให้การเป็นประโยชน์ครับ
เลยลดโทษให้หนึ่งในสามนะยังคงจำคุกหกปีไม่รอลงอาญา
ชดใช้เงิน ยี่สิบเจ็ด ล้านครับ แล้วก็จำเลยได้ยื่นอุทธรณ์นะฮะ
ต่อมาปี หกสิบ ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิเคราะห์แล้วเห็นว่าศาลชั้นต้น
พิพากษาจำคุกจำเลยหกปีนั้นชอบแล้ว อุทธรณ์จำเลยไม่ขึ้นครับ อืม
จึงพิพากษายืนเหมือนเดิมนะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ ยี่สิบห้า กรกฎาคมครับ
ศาลจังหวัดธัญบุรีอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา
ยืนตามศาลชั้นต้นว่านายคีรีรักษ์สมณะบารมีหรือมิตรมิตรชัยมีความผิดจริง
พิพากษาให้จำคุก หก ปี ไม่รอลงอาญาและชดใช้เงิน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทให้โจทก์
จากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ส่งตัวมิตรมิตรชัยไปควบคุมยังเรือนจำ
ธัญบุรีในช่วงเย็นครับ เรียบร้อยตอนนี้ติดคุก จริงๆคดีพวกอ่าพวกช่อโกงเนี่ยมันก็ เหรอ ว้าย
หลักฐานหลักเถิมว่ามันชัดเจนนะ เพราะจะมีใบสัญญา มีอะไรแล้วแต่มันชัดเจนมากเลย
ดีกาใช่ไหม นี่ดีกาแล้วจบแล้ว หก ปีนะฮะหกปีครับ ทำไมอย่างนี้ล่ะ
ไม่รอ ลงอาญาด้วย ส่วนแอนส่วนแอนมิตรชัยก็ดังใช่นะเซ็นสัญญากับหนังอินเดียอีกเนาะ
ใช่ โอ้นั่นโกอินเตอร์ของจริงนั่นโกอินเตอร์ของจริง เจอคุณแม่งาน เยอะ ต่อเลยใช่ไหม โกอินเตอร์ เดโด บอ กว่าอย่างแอนเนี่ยยังยัง อะไรนะเพลงอะไรนะ เดโด
เดโด ไหนๆขอลองร้องหน่อยผมประกอบประกอบรีวิวฮะ เนโดนี่เนโด บ้าแล้ว ไปเล่นแบบนี้เขาไม่ อินหรอก
เขาอินอะไรอะ โอเคจบ ไม่ใช่ด็อกเตอร์เขาไม่อิน นะจบนะ ครับจบ จบอีกแล้ว สาวโหดตบป้าฟันร่วงหกซี่ ใช่น่ากลัวมาก ป้าฟันร่วงหกซี่เขาเป็นอดีต

ตบแรงขนาดนั้นโอ้โหทีเดียวหก ซี่เลยเหรอเออ มัน ลงมาได้ยังไงต้องหกซี่ เดี๋ยวมา ดู ข่าวกัน ไม่ เขาขึ้น เข่าด้วย

เป็นพี่เลี้ยงของน้องดิวลูกชายของเธอนะคะ

ได้ทำร้ายร่างกายน้องดิวจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

ร่องรอยถูกกัดถูกกัดตามตัวหลายแห่ง

แล้วก็น่าจะถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะ

มีรอยเขียวช้ำที่หน้าอกแล้วก็ด้านหลัง

จึงเข้าแจ้งความให้สอบสวนหาความจริง

นี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของสภสมุทรเจดี
นี้นางพี่เลี้ยงโหดเนี่ยได้เอาไว้แล้วก็นำตัวมาสอบสวน
โดยนางมยุรีให้การว่าระหว่างที่ดูแลเนี่ยน้องดิวไม่เชื่อฟัง
อุจจาระปัสสาวะเป็นที่เปื้อนบ้านน้องอายุสองขวบนะคะ อืมเด็ก
ซึ่งลงโทษโดยการกัดตามร่างกายหยิกใบหูและบางครั้งก็ใช้มือทุบไปตามแผ่นหลัง
เคยใช้ขวดน้ำพลาสติกเปล่าตีไปที่ศีรษะ ที่ทำไปต้องการให้เด็กหลาบจำ
นอกจากนี้เด็กยังพลัดตกบันไดบ้านหลายครั้งและเกิดอาการชักเกร็ง อ่า
จึงพาไปส่งโรงพยาบาล ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ควบคุมตัวนางมยุรีไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อืม
สอง ขวบนะ โอ้ยเด็กนี่เหรอสองขวบค่ะ สิ่งที่ทำกับเด็กสองขวบนี่
สองขวบยังไม่รู้เรื่องเลยอะ ทำขนาดนี้ผู้ใหญ่ก็ เดี้ยงนะ โอ้โห
นะ นี่การที่ บอกว่าเออ บ้าเห รอทำไมใจร้ายอย่างนั้นน่ะ
ตกบันไดเนี่ยก็ตกหรือเปล่าล่ะทำไมเด็กจะตกบันได ก็ก็ได้แต่เหตุทำ
นี่ถือว่าทำร้ายร่างกาย จริงๆเอาขวดน้ำ เปล่าถึงแม้เป็นขวดน้ำ เปล่าตีแต่หัวเด็กสองขวบมันยังไม่ได้แข็ง เหมือนพวกเราอะ อะ แน่นอน นี่รับสารภาพอ่า ใช่อันนี้คือการ
คือการให้การของเขาแต่ว่าเด็กถึงขั้นเขาเรียกอะไรนะกั้นสมองตาย มันน่าจะมากกว่าขวด พลาสติกเปล่า ใช่ อ่า อันนี้ มันกระทบกระทบกระเทือนแล้ว
มันกระทบกระเทือนแล้วก้านสมองนี่มัน โอ้โห ไม่แต่ไม่ เข้าใจอะถ้าถ้าเป็นคนแบบนี้แล้วจะมารับเลี้ยงเด็กเขาไปทำไมวะ
แล้วกว่าจะรู้เนี่ยกว่าแม่จะรู้คือน้องเป็นแผลจน เสียชีวิต นะคะ อ่า บ้า ที่สุดเลยเนาะ โอ้ย
ไม่รักเด็กก็อย่ามายุ่งกับเด็กเลยนะทีหลัง จริง เยอะ เออ เริ่มมีเยอะด้วยนะแบบเนี้ย น่าจะมีอาการทางจิตคือจะชอบความรุนแรง
แล้วก็ชอบทำร้าย ผู้ที่อ่อนแอกว่าจะมีคนแบบนี้ยิ่งยิ่งยิ่งร้องยิ่งจะชอบใจอะไรแบบนี้
แก้ไขปัญหายังไง อันนี้คือเข้าใจว่าคุณแม่น่าจะไม่ได้มีฐานะดีใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ก็มีกล้องวงจรปิดติดไง ฝากฝาก ใครเลี้ยงไว้หรือหรือว่าไปเลี้ยงตามศูนย์ ติดกล้องใช่ไหม
สมมุติว่าเราเคยเห็นนะชุมชนต่างเนี่ยเขาจะมีศูนย์ที่จะตั้งขึ้นมาคือช่วยผัดกันเลี้ยงคนในชุมชน
ซึ่งไม่ได้มีฐานะดีเนี่ยพูดง่ายสลำเขาก็จะช่วยกัน
เพราะว่าพ่อแม่ต้องออกไปเลี้ยงเขาจะผลัดกันมาดู อันนี้ก็ไม่ต้องห่วง
แต่ว่าก็คงทำไม่ได้ทุกคน อันนี้ก็ทำให้เกิดเรื่องราวน่าสลดใจไป อืม
ยังไงก็พูดได้ประโยคคลาสสิกคือขอให้เป็นเคสสุดท้ายแล้วกัน
แต่มันก็ นะ มันพูดเป็น มัน พูดมาหลายเคสแล้วไม่ พูดละ เพราะ ว่ามนุษย์
มนุษย์นี่เราไม่รู้เจอกันหน้าตา ดีพูดจาดี ด้านหลัง ใช่ไหมอืม
พอเบื้องหลังแล้วไปทำร้าย คนที่ทำร้ายอายุเด็กอายุสองขวบจนตายได้นี่ ไม่จบไม่จบ
ไม่น่าจะไม่น่าจะธรรมดา ก็นี่ไงถึงบอกว่าบางคนเนี่ย
ชอบความรุนแรงโดยเรายังไม่รู้นางมายุรีเนี่ยเขาชอบความรุนแรงหรือเปล่า
แล้วเจอคนที่แบบไม่มีทางสู้ก็คมคม คม พี่ว่าน่าจะช่วยกันดูแลนะ
หมายถึงว่าคนใกล้คือเห็นเด็กมีแผลหรืออะไรอย่างนี้
อย่าละเลยว่าเด็กมันหกล้ม
ต้อง สอบถามนะ ที่มาที่ไปว่าเกิดจากอะไรลองดูหน่อยเออ

มาฮะ นะ คัดมาแต่เรื่องโหด
อยู่ดีเนี่ยนะก็มาปะทะกับสาววัยประมาณสัก

คุณป้าคนหนึ่งคุณป้าคนหนึ่งอายุ

ก็มีลูกเร็วไงเด็กคนสามสี่สี่สิบก็เป็นย่าแล้วก็มี

สี่สิบห้า ไม่พอใจ เออสาวใหญ่ สาวน้อยก็ได้สาวน้อย

ก็คุณป้าแกเนี่ยนะคะ

แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้บ้านเนี่ยนะห่างกันไปนิดหน่อยนะ
อยู่ตรงจังหวัดระยอง ก็เข้าไปซื้อของอยู่เนี่ย
เผอิญเนี่ยมีคนนึงนะ คุณป้าแกชื่อป้ารส ป้ารส
แกก็เดินซื้อของอยู่ใน ร้านสะดวกซื้ออะไรนี่แหละ
ซื้อหนูซื้อนี่ก็มีรถยนต์คันหนึ่งมาจอด มา จอดอยู่บริเวณริมถนน มีหมา น้อยตัวหนึ่งอย่าง เงี้ยนะอืมอ่า
ซึ่งเป็นการขวางการจราจรอย่างที่เห็น อ่า คือจอดขวางเลยอะ
ก็ถูกต้องก็หน้าบ้านเขา ประมาณนี้ ใช่ไหมนางสาวพลอย
อายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีนี่แหละ อืม
ก็เป็นชาวบ้านอยู่ในระแวกนั้นเช่นกันนั่นแหละนะ

ก็โวยวายต่อว่าขึ้นมาทันที

จิกหัวไม่พอ นั่นนางก็นี่นี่ โอ้ย
เอาเข่าแทกเข้าไป

ก็ตกใจมั้งทุกคนก็คงตกใจใช่
ตกใจตกใจแน่นอนอยู่วิ่งเข้ามาเฉยเลยเออ

ฟันหลุดไปหกซี่ค่ะคุณ

กันอะเออเนี่ยก็ยังด่ากันอยู่

ไม่ดูไม่ดูป้าไม่ได้ดูแก่ขนาดนั้น

เป็นเป็นเจ้าของรถเหรอหรือเป็นอะไรอะ ใช่
ก็ถูกด่าก็เลยเข้ามา อ๋อเป็น ด่ากันว่าเออ

นี่มันถึงวางถังก่อนนะเอาถังมาวาง

นี่ไงนี่ไง

คนเราเนอะเดี๋ยวนี้มันอารมณ์ร้อนจุดเดือดต่ำมาก

รถน่ะเฉียวกันปาดหน้ากันจอดรถ
แล้วทุกคันมีอาวุธหมดเลยไม่เป็น

แต่มีใบเบสบอลในรถกันเป็นว่าเล่น
ซื้อแฟชั่น เอาไว้ เอาไว้ป้องกันตัว แต่เอามาฟาดกันจริงๆนี่เฮ้ย

เออคือโกรธเดือดได้ง่ายมาก
เหมือนกับพอเห็นข่าวที่คนเดือดแล้ว
ฟาดกันจำไงเหมือนมันลงไปที่จิตใต้

ว่าเอาอย่างนี้ละกันต้องปรับแล้ว
ก็ให้ไปแค่แบบว่าเท่าไหร่วะ

ปรับ สามพัน ที่เอารถมาขวาง

นี่ หลุดไป หมดเลย เลือดอะไรโอ้โหไหน ไม่คุ้มฟันเลยนี่ไง หักไป
แล้วนะสามพันแค่ทำฟันฉันก็ไม่ไม่แบบว่า

เกือบเห็นเกือบเห็นถึงต่อมทอนซิน
นึกว่ากล้องจุลทรรศน์นะเมื่อกี้ โอ้โห
จะเอาหมื่นนึงเหรอ เอาหมื่นนึง

และให้ตำรวจมันมาเลียตีนกู

เท่านั้นแหละเป็นการดูหมินพนักงาน

แต่ว่าเหตุการณ์ยังเป็นยัง ไงไม่รู้ นะ อ๋อ ตำรวจ มาแล้วไป พูดดูหมิ่นเจ้าพนักงาน แม่

น่าให้คนนี้ไอ้ที่เข้าไปต่อยป้าเนี่ย
น่าไปไฟกับไอ้ที่ทำร้ายเด็กไอ้ตะกี้นะ
น่าจะมวยถูกคู่เลย

เอาความแข็งแกร่งของการทำคนฟันหักได้ไปปกป้องเด็กดีกว่า
คนแก่เด็กสตรีคนชราอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ

แต่ตะกี้สตรีกับสตรีเข้าใจแต่ว่าคนละคนละรุ่นไง
มต้องยอมต้องยอม จะรู้ได้ไง ทำไมยอมอะไรกันง่ายๆ
พูดเหมือนอินอินเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นอะไรสักอย่าง
อันนี้เขายังสู้นะพี่ภาพไม่สู้เลยแบบแมนมากเลยโดนใส่ปุ๊บ
ไม่แต่ตะกี้นิดนึงที่ที่ใหญ่นิดนึงคือที่บ้านที่นั่งกันหลายๆคนน่ะ
เหมือนกับ เหมือนกับช่วยช้าไปนิดนึง ปล่อยให้คุณโอ้โหโดนป้าโดนแบบพักพักพัก ไม่มีใครช่วยเออ ดึง
ดึงน้อยนะ หนูว่าเขาอึ้งเขาก็คงงงอยู่ว่า

เข้าใจว่าตกใจอยู่ๆพุ่งเข้ามามันเร็วมากไง
เดี๋ยวรู้ว่าด่าอะไรกันต้องโกรธกันเลยเบอร์นี้
อ่าใช่ ใช่ใช่ที่อยู่หน้าบ้านใช่เออ ใช่

หรือป้าคนนั้นอาจจะด่าได้เจ็บแสบถึงพริกถึงขิง

ถ้าเป็นที่ดินอย่างที่ริมถนนเนี่ย
ถ้าตามกฎหมายจริงเป็นที่สาธารณะ

เออบางทีแบบถ้าเอาเข้าจริงนะ

ต่อให้เป็นหน้าบ้านแต่ห้ามขวางประตูอะไรทั้งนั้น
แต่ถ้ารั้วเลอะแต่ส่วนมากบ้านเขาจะเอาอะไรมากั้น

ใช่ไหม หนูว่าป้าคง ด่าเจ็บแสบแหละ
แต่ฉันว่าอันนี้มันไปจอดแบบว่าไม่ไม่ริมฟุตบาท
เป็นร้านค้ามันก็กันลูกค้า

รถสี่ล้อนะฮะรถห้าบาทโอ้โหเริ่ม อ่ารถรถที่มีสี่ล้อเนี่ย ตกลงรถสี่ล้อหรือรถห้าบาท
นายสุทธิศักดิ์นะฮะวัฒน วินิตนะครับผมทำการแทนผู้ว่าการ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะฮะ เปิดเผยภายหลังประชุมบอร์ดกทพที่มีนายสุรงค์บุรกุลเป็นประธานมีมติเห็นชอบครับ ค่ะ
จำนวน ห้า บาทสำหรับรถยนต์ สี่ ล้อที่ด่านประชาชื่นฝั่งขาเข้า
โครงการทางพิเศษศรีรัฐ

หรือทางด่วนขั้นที่สองและด่านดาวคะนองฝั่งขาเข้า

โครงการทางพิเศษเฉลิมมหานคร หรือทางด่วนขั้นที่ หนึ่ง ระหว่างตีห้าถึงเก้าโมง

สิงหาถึง สามสิบ กันยารวม สอง เดือน หรือ หกสิบ วัน

ทั้งนี้รวมถึงผู้ใช้บัตร เอ็ม พาส ของกรมทางหลวงด้ว
อันนี้ตรงตรงมอเตอร์เวย์ใช่ไหม

เดือนต่อจากนี้ถึง สามสิบ กันยา
ไม่มีอะไรก็รีบขับไปใช้สิทธิ์นี้ก่อน
ตีห้าเนี่ยนะ ตีห้าถึงเก้าโมง

ผมอยู่ลาดพร้าวอาจจะไม่เกี่ยวแต่ก็อยากไปใช้สิทธิ์บ้าง
ออกจากลาดพร้าวเลยนะแล้วขึ้นทางด่วนธรรมดาไป อาจจะไป

ไปลงดาวคนนองแล้วโว๊คกลับมาเข้า

ทำไมเออวอนนะฮะ ถ้า ดูอยู่ รถ ยาวๆไปเดี๋ยวก่อนตรงด่วนตรง ด่าน ประชาชื่

ด่านประชาชื่นฝั่งขาเข้าโครงการทางพิเศษสี
รัฐ แบบประชาชื่นขาเข้าเลยคะ
มันก็ไม่ถึงห้าสิบบาทใช่ไหมด่านประชาชื่นขาเข้า
ด่านประชาชื่นก็คือ ห้าสิบคุณแม่

พี่ถามว่าไม่บอกเหรอมันจะมีปิ๊ด
เขาบอกมีแป้นไงตรงทางออกไงว่าเงินเหลือเท่าไหร่

แล้วคนพอเข้าไปคนก็ด่าไอ้คนวิ่งเข้าไปเงียบ
ไม่ใช่ แบตหมดแล้วเขาไม่ได้เตือน ไม่รู้ตัว

เขาบอกว่าไม่เขาจริงเขาเตือนเขาส่งจดหมายไปเตือน

ว่าแบตกับตัวจดหมายมันจะลิงก์กัน มัน
คือบัตรขนาดนี้ทำสัญญาณซะหน่อยนะ
ว่ามันขึ้นมาว่าเออเปลี่ยนแบตแบตใกล้หมดอะไรอย่างนี้

ไม่ใช้คือติดติดในรถหรือว่าใช้ชูเอา

พี่ใช้รถไม่ใช่ใช้คนเดียวไง

ไม่บ้านฉันอยู่ชิดลมไฮโซ

ส่วนมากก็คือไม่ได้ ติด ขอให้แบตหมดแล้วไม่รู้ตัว

เราเหนียวมากค่ะ คือ

มาสรุปที่กาวเหนียวแล้วนะฮะ

แฟนเก่าฮะฮิปฮอป อัปปะตะปะตะฮะปะตะฮะครับผม ฮะ
ไม่ใช่แล้วล่ะนี่เพลงอินเดียอะไรอีบ้า
เขาส่งมาไอจีเขาส่งมาว่า
ว่า อวยพร อ๋ออวยพรสีตั้งการจัดงานใช่ไหม
แฟนเก่าจะแต่งงานส่งมาอวยพร ฮะ

แล้วแต่อย่าอ่านนะอ่านตบปาก นั่นไง

มาเลยค่ะ

คุณขันเงิน

นะก็เลยต้องไปถาม

เตรียมจัดงานแต่งงานกันแล้วนะคะ
ศรีริต้ากับกรนรงเดชเนี่ยนะคะ

ว่ายังไงอะให้ดู กันไปว้าว

ก็หนึ่งไปลองชุดเจ้าสาว
จากหลากหลายแบรนด์ที่เสนอมาให้แล้ว
แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกแบรนด์ไหน
มีทั้งแบรนด์ไทยแล้วก็แบรนด์นอก

ยังไม่มีชื่อในใจแต่เป็นสิ่งที่เลือกยากมากเลย

เพราะอยากจะเก็บความลับเอาไว้เซอร์ไพรส์ใช่ป่ะ

ก็ไม่รู้สิเธอ ปารีส เนี่ยรูปเนี้ยไปเที่ยวไปเที่ยว ปารีสแล้วทำไมรูปถ่ายเหมือนเป็นแบบแบบว่า อ๋อคือจ้างช่างภาพดีๆไปเลย เขาทำด้วยเขาทำเขาทำ
ใช่ค่ะก็ทำไปด้วยเลย
เข้าใจไหมทุกอย่างต้อง สมบูรณ์แบบ อิจฉา อิจฉา อะไรนะ
ไปไกลขนาดนั้นแต่ถ่ายฉากหลังมองไม่เห็นเลยครับว่าอยู่ที่ไหน

รูปเห็น เดาเอาสิ โอเคโอเค

คือกล้องมันละลายจัดไงจนมองไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย

ตรงสะพานใช่ปารีก็ตรงสะพานที่ข้ามแม่น้ำเซน

เผยว่าได้กำหนดวันเรียบร้อยแล้วในช่วงต้นปีหน้าจ้า

เออแต่ก็ยังไม่ได้ขอบอกตอนนี้นะ
เพราะว่าสถานที่ก็ยังอยู่ในระหว่าง การพูด คุย อัน นี้วัน

จัดฉากนี่ทำเหมือนอยู่ในสตูดิโอเลย

เข้าใจฮะที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ตั้งกี่คนแล้วเนี่ย

ไม่ผมไม่ได้พูดชื่อ ผมไม่ได้พูดชื่อ ผมพูดลอยๆ
ลอยนี่มันลอยใกล้หูคุณไม่ได้นะ

พี่ว่าผู้หญิงจะมีเซนต์ว่าคนจะมาขอแต่งงานเนี่ย

รู้เลยรู้เลย ต้องแต่งตัวสวยทุกวันเดี๋ยวไม่รู้เซอร์ไพรส์วันไหน

หน้ามอกมาเลยนี่จบเลยนะถ่ายรูปมาจบเลย

ถึงไหนยังไม่จบ โอ้ยอีนี่มันจะถึงขันเงินนะ อันนี้ก็ไปถึงตรงนี้นะ ส่วนเรื่องที่นักร้องหนุ่ม เอาขันเงิน ขันเงินยังไงอะ

กูเหนื่อยมาก อดีตคนรักของศรีริต้าเนี่ยเขาก็ส่งคำอวยพรยินดีถึงข่าวดีของเธอนะ
เจ้าตัวก็เลยเผยว่าชื่นชมฝ่ายชายเขาเป็นคนที่น่ารัก
ก็เป็นแบบว่าสุภาพบุรุษมากเลยพอเขาเห็นข่าวดีนะก็เขียนข้อความมาแสดงความยินดีด้วย
ขอบคุณมากเลยก็ดีใจนะที่เราทั้งคู่ยังรักษามิตรภาพที่ดีต่อกัน
ถึงความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันด้วยนะคะตลอดไปด้วยนะคะ
จะได้ไม่ต้องมาคบกันแบบว่าคนรักแล้วก็ตามนะแต่เราก็เป็นเพื่อนที่ดีกัน
แอปไปค่ะพี่ พี่ เยอะไปนิดไม่เห็น ไม่เห็นเหมือนคุณแม่เลยอะ

ก็มีคนเก่าเขายังไปมาหาสู้ โคล่าสุดสิคะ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

ที่ตั้งศพคุณแม่อยู่ซึ่งคุณแพทย์ไม่เคยเจอกับคุณแม่นะคะ
คือคนที่คุณแพทย์อยู่ด้วยเนี่ยคือย่าที่คุณแพทย์เรียกว่าแม่
คนนี้คือแม่แท้ที่คุณแพทย์เพิ่งทราบนะ
แล้วก็พอทราบไม่นานตอนนี้ก็เสียชีวิต

วันนี้จะไปเจอแล้วก็ไปเจอที่ ที่วัดเลย
ที่วัดเลยค่ะขอแสดงความเสียใจกับแพทย์ด้วยนะ
แพทย์ก็พูดอะไรนิดหน่อยตอน ที่ทราบเอาไปฟังเลยค่ะ ค่ะไปฟังกันเลยค่ะอืม
ทราบเมื่อกี้ว่าทางญาติของ คุณแม่ค่ะ
บอกว่าจริงตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทางญาติฝั่งคุณแม่โทรมาบอกว่าเออเนี่ยคุณแม่รอกำลังจะไปแล้ว
รอเราเราก็บอกว่าโอเคแต่ว่าแพทย์ติดงาน

แล้วเมื่อกี้โทรมาบอกว่าแกไม่ไหวแล้วตอนนี้แกเสียแล้ว
แล้วก็อยู่ที่วัดเดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวจะกลับบ้าน
ไปกับคุณคุณพ่อค่ะแล้วเดี๋ยวไปงาน
ก็เป็นการเจอกันครั้งแรกที่ ก็ใจหายเหมือนกัน
เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาก็คือมีแค่ไลน์คุยกัน
แล้วก็คุณแม่ไม่ยังไม่เราแบบเหมือนไม่สะดวกไปหากัน

มาติดต่อก็ครั้งสุดท้ายเลยก็คือคุณแม่เสียแล้ว
กี่ปีคะ สามสิบสามปีค่ะ

แล้วก็แม่ก็ส่งรูปมาให้แล้วก็เราก็เอารูปไปให้คุณพ่อดูว่าเนี่ยใช่แม่ไหม
คุณพ่อก็บอกว่านี่แหละคนนี้แหละแม่
หลังจากนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้ติดต่อแล้วก็โอเคแม่มีอะไรให้บอก
จนวันนี้เลยที่ติดต่อกลับมาแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าติดต่อมาว่าแกเสียแล้ว
ก็เดี๋ยวจะรีบไปงานแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังค่ะ
เสียแสดงความเสียใจด้วยนะลูก
วันนี้ก็มีพิธีรดน้ำศพนะคะ
แล้วก็มีการสวดพระอภิษฐรรมศพ

ก็แสดงความเสียใจกับคุณแพทด้วยนะครับ
อะมาข่าวต่อมาเลยแล้วกันนะฮะกับแรปเปอร์อีกคนนึงครับนะฮะ
โดนแฟนเพลงฮะดึงตกเวทีครับ
เรียกได้ว่าเจ็บถึงขั้นใส่เฝือกฮะ แต่สปิริตยังแรงครับ
นะฮะหลังเจ้าตัวออกมาเผยภาพครับขณะนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยนะฮะ
มีการใส่เฝือกที่ขาข้างซ้าย แล้วก็นั่งวีลแชร์ด้วยครับ
พร้อมแคปชั่นว่าเรียบร้อยแฮชแท็กเป๋ห่าวครับผมนะฮะบ้า
จนแฟนๆอดสงสัยไม่ได้ นะฮะดูรูปฮะจนแฟนๆอดสงสัยไม่ได้ครับว่าไปทำอะไรมานะฮะ ขนาดนี้เลยเหรอ
หนุ่มกอล์ฟก็ออกโพสต์ภาพดังกล่าวเพื่อนๆก็ไปถามคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากครับ
ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของคุณก๊อฟได้เผยว่า
เมื่อคืนครับคุณก๊อฟได้ไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ในช่วงที่โชว์ใกล้จะจบนะฮะ
ก็มีคนดูหน้าเวทีกลุ่มหนึ่งครับกำลังสนุกสนานกับเพลงครับ
และเป็นจังหวะที่กอล์ฟนั้นมาหน้าเวทีแล้วก็สไตล์ฮิปฮอปอะ
ก็มือเมืองต้องกวัดไปกวัดมาแล้วก็ยื่นมือลงมาจับแฟนเพลงด้านหน้า ชึ
ปรากฏพอยื่นมาปุ๊บแฟนเพลงลุมจับปุ๊บเลยดึงฮะ
แบบไม่ตั้งใจครับประกอบกับก๊อฟนั้นกำลังก้าวขาลงบันไดฮะแล้วก็เลยผิดท่าครับ
ก็เลย ม้วนเลยนะฮะแล้วก็เลยเกิดอาการเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายครับ
ถึงกับปวดทนไม่ไหวต้องรีบไปโรงพยาบาลนะฮะ
ผลปรากฏว่าหมอก็ตรวจเรียบร้อยครับมีอาการแค่อักเสบระบมที่ข้อเท้ายัง ไม่หักฮะ ยังไม่หักนะฮะไม่หัก
หมอจึงใส่เฝือกอ่อนครับ แล้วก็ให้นั่งวีลแชร์ครับ โดยไม่ต้องเอ่อเดินลงน้ำหนักที่เท้านะฮะ

อนเหมือนเดิมนะฮะ กินกาแฟได้ไกลหัวใจอาจจะนั่งแรปกับเพลงแรปแต่แรปแน่นอน ครับผมนะฮะฮิปฮอปวีลแชร์นะครับผม
เดี๋ยวก่อนพอตกลงไปเนี่ยยังร้องอยู่ป่ะ

แต่ว่าผมว่านอกจากเป็นห่วงก๊อฟแล้ว
เป็นห่วงแฟนเพลงที่โดนก๊อปทับหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่ามีลงไปหรือเปล่า นี่เขาตก

เพลงหลายคนไม่ไม่เคยได้ยินเพลงพี่ก๊อฟ
ก็คือนี่ไงเพลงอรุณสวัสดิ์ใช่ไหม

ห้องส่งนี้ไม่มีใครรู้จักนะครับผม อะผม ก็เออ ใช่อะ

ขอให้เธอหลับฝันดี

นักร้องนำวงมาเจนต้านะครับครับผม
ผมไม่ใช่สายฮิปฮอปมาผมสาย สายหวานสายหวาน

ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อรูหูตัวเอง

คนตึม เล่นคอนเสิร์ตขอนแก่น ทั้งร้าน

เดี๋ยวเราไปดูข่าวยายาเขารับบทเป็นแฝด

แต่เรื่องนี้ยายาเขาแฝดสี่เขารู้สึกยังไง

มาก กลิ่นกาสลองฮอตไม่เลิกอยากจะรู้ว่ายาย่าเหนื่อยหรือเปล่าเจ้าที่แสดงนะฮะล่าสุดเนี่ยคือแฝดสองก็ว่าโหดแล้วนะเพราะแฝด
เนี่ยตบตีกันด้วย ไม่ใช่ตบตีกันโดนตบโดนตีแฝดแฝดน้องมาตบพี่จริงแล้วก็มีฉากหนึ่งอะสี่ครับ
ตัวพี่สาวตัวน้องสาวที่ไปเกิดใหม่มาด้วยและตัว
พี่สาวน้องสาวที่ยังไม่ตายก็อยู่ด้วยก็ยืนกันอยู่สี่
คนเนี่ย เธอเนี่ยขอดูขอดู รูปดูรูป แม่ ถือว่า พลิกบท
บาทมากเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้สองต้องอีกอัน
นึงอันนี้คือพริมพี่กับกัดสลองที่ยืนสี่คนนะฮะ ฉากเนี้ย
เขาก็ถามว่าเป็นยังไงสี่คาแรคเตอร์อยู่ในเวลาเดียวกัน
เราเล่นด้วยนะแสดงด้วยกัน ยาย่าก็บอกว่าแฝดสี่
จะมาแค่รอบนั้นรอบเดียวนะคะเป็นการถ่ายทำที่เหนื่อยมาก
ฉากนี้ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงตีสองไม่ใช่ไม่ใช่รูปนี้นะคะ
เป็นฉากที่ใช้เวลานานมาก แต่สนุกดีค่ะ เราได้ทดอืม
สอบความจำของตัวเองว่าเราเล่นเป็นใครบ้าง คือมันต้อง
โฮอารมณ์ของช้องปีบสองปีบที่เพิ่งเคลี้ยงรูปแม่ที่
โกรธอยู่อารวาสแม่ไม่รักเพี้ยงเครื่องและกาสลองที่
เสียใจที่น้องสาวเครื่องรูปแม่ทำแบบนี้ทำไมร้องไห้แล้ว
พี่ที่เป็นชาติปัจจุบันแต่เอาวิญญาณเข้าไปดูอดีต
เพราะว่าผีกาสลองพาเข้าไปงงไหมเริ่มงงแล้วแต่
เรื่องอยู่รู้เรื่องอยู่ แต่ แล้วเขาก็เล่นด้วยกันเป็นสี่คน
สี่อารมณ์สี่เรื่องอยู่ในฉากเดียวกัน นี่แต่โชคดีที่ โอ้โห
บทมันต่างกันมากๆน้องเลยแยกได้ นี่น้องกล่าวนะคะ ฉันได้นี่เลยโอ้โห
แน่ๆไปกับณเดชน์ แน่ๆสี่วันแน่ๆก็สนุกดีค่ะ ซิมซาซุย ม งก๊ก อ บดินเอ้าแล้วพี่อะ เลย ย่านไหน จิน ซาจุยมง พกนะ ทำไมเขาไปต่างประเทศกันบ่อยๆอะ
เกาหลีเป็นเป็นประเทศนะพี่ไม่ใช่จังหวัดที่พี่ ไป อะ ไม่ใช่ เอาเห รอ

พี่ฮะไปเที่ยวเมืองนอกแบบนี้
บางทีถูกกว่าไปบางที่ในประเทศเรานะ

ได้อ่านหนังสือกินอาหารชิลไม่ได้แพลนนาน เหมือนอะไร

Cancel ก็เลยไปเลยแบบปุบปับทัวร์อย่างเงี้ย

ก็เลยช้อปปิ้งกินข้าวอ่านหนังสือพี่เขาดูแลโอเคค่ะ
ที่บอกว่าไปไม่ได้สะดวกเพราะตอนนี้ก็มีเหตุการณ์

ไปกันสองคนครั้งแรกหรือ

ก็โชคดีที่ของการเรียนโรงเรียนนานาชาติคือเพื่อนญาติ

ไปกันสี่วันไปหาเพื่อนที่อาศัยอยู่ในฮ่องกง

ใครจะยืนนอนริมริมเสาหรือไง
ชอบสงสัยอะไร

เปลืองตังค์ห้องพักได้สองคน อ่าน
พี่หมื่นพี่หมื่น มาครับผมนะฮะกับนี่เลยครับผมเปิดภาพวาดฝีมือ

นี่ครับผมเรียกได้ว่ามากความ สามารถครับ ใส
โปรยเสน่ห์ตีบทแตกสาวๆต่างหลงรักครับ

เจ้าตัวชอบเป็นชีวิตจิตใจฮะดูครับ
ว่างเมื่อไหร่ต้องหยิบดินสอหยิบพู่กันมาวาดภาพประดับบ้านนะฮะ
เรียกได้ว่าโชว์ฝีมือการออกแบบ แปลง

ไม่เป๊ะไม่เป๊ะหมายถึงว่าไม่ใช่อย่างนั้นเขาจะเป็นจินตนาการของเขาเองด้วยอยู่บนโลกที่แท้จริง
นี่ก็เป็นภาพแบบเหมือนกับเป็นอวกาศเป็นโลก
เป็นคนเป็นเด็กน้อยอยู่บนโลก

ผู้มีอารมณ์สินในการตีความ
เก่งค่ะแบบได้อารมณ์เลยเหมือนเรามองปุ๊บเหมือนอยู่ในอวกาศจริง
เห็นไหม ใช้สีดี อืม
เหมือนแบบอาจจะแบบว่าเป็นแบบโลกส่วนตัวอะไรอย่างนี้

นี่ไงโอ้ดูดูภาพนี้ก็ถือว่าเก่งเลยฮะ
เป็นภาพท้องฟ้าอันกว้างไกล
ใครได้เป็นเจ้าของอะค่ะ ก็เอ่อตอนนี้ก็ ยัง
ลองใส่สักห้าแสนนะครับผมว่าเดี๋ยวป๊อปโทรมาหา โอ้
เก็บเก็บไว้รักษารากฟันก่อนนะช่วงนี้ฟันผุ
ครับผม อยากให้โป๊ปวาดให้ฟรีมันจะมีความหมายมาก
อืม แต่กล้องมุมอื่นบ้างค่ะ

เออผมจบศิลปากรดี แล้วคุณดูในนี้วาดรูปแบบนี้มือสมัครเล่นไหม
อันดับสองครับผมครับผม

อีก สาม ใบคือเอาใบนั้นนะไปซีร็อกซ์นะฮะ

แกก็วาดรูปวาดรูปผนังได้ วาดรูปผนังได้

ว่าได้ว่า ได้ว่าได้ ครับผม นะ กิจกรรมว่า
วันหลังไปวาดให้ที่บ้าน แล้วอย่างอย่างที่โป๊วาดนั้นโอเคใช่ไหมสวยนะ

ดูจาก เมื่อกี้การ ลงสีน้ำหนักน้ำเหนือก ได้เลย ครับผมสวย สวยสีสวย สีสวย

แจมโบะจะฮะข่าวใส่ไข่นะครับผม